บ้านของคุณพ่อลูกสองค่ะคนนี้หล่อมากคุณตู่พบทรค่ะ
เมื่อวานนะคะเพิ่งออกงานอีเวนต์กันไปคุณผู้ชม
ก็มาเปิดใจถึงการเหอลูกลูกสาวสองคนคุณผู้ชมนะคะ
บทบาทคุณพ่อหนักหน่วงมากก็คือน้องริสาแล้วก็น้องเรค่ะ
คือตอนนี้นะทั้งคู่กำลังอยู่นี่ไงวัยน่ารักน่าชังมากนะคะ
ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยเนี่ยคุณแม่เขาคุณนุษย์ก็สวยนะคะ
เขาก็แฮปปี้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าขอมีแค่สองคนก็พอแล้วยุคนี้นะคะ
ส่วนโปรเจกต์หนัง สิบสาม หมูป่าที่บินไปถ่ายทำถึงออสเตรเลีย
คุณผู้ชมตอนนั้นไปกับพี่เวียสุกลวัฒน์ไปกับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์ไปกันหลายคนค่ะ
คาดว่าน่าจะได้ลงโรงฉายเดือนเมษายนที่จะถึงนี้แหละค่ะ
ส่วนเรื่องนี้นะเขาถ่ายทำเป็นภาษาไทยตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ
แถมวันที่น้องเรคลอดเนี่ยค่ะก็เป็นวันที่ถ่ายทำพอดีด้วย
เล่าให้ฟังว่าวันนั้นร้องไห้แบบมันเป็นซีนฝนตกพอดี

สุดใจนะคุณนุษย์ไปคลอดโดยที่ไม่มีสามีไป
ถูกต้องส่วนคลิปนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเคยนำเสนอไปแล้วล่ะ

ค่ะ
คิดว่าสองคนน่าจะพอแล้วครับ

พอ พอน้องคลอดปุ๊บ
พอคัดปุ๊บผมก็บอกคนทั้งกองว่า
คนก็เฮ้พี่ตุ้ยอยู่ในฉากด้วย

อยู่ดีเวียเขาก็นึกพิษวาสอะไรผมเขาก็เข้า

แล้วก็นุษย์ชอบชอบเพลงนี้

ปุ๊บแล้วเวียเขาก็อยากเข้ามาอยู่ในกล้อง

เขาก็เข้ามาจุ๊บแล้วเขาก็ออกไป

ตัวสยิวแต่ดูหน้าพี่เวียจะชอบ

แล้วก็ด้วยความสนิทกันแบบทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลยนะ

ก็ร่วมงานกันแล้วก็อยู่วงการบันเทิงด้วยกันมานาน